อาการปลอดภัยและดีขึ้นมาก
ตอนแรกที่แม่เห็นความผิดปกติคือเขาส่งข้อความหาแม่
ไอซ์รักแม่นะ แม่เลยเข้าไปดูก็เห็นเขาฟุบอยู่ที่พื้นแล้ว
ก็เลยรีบพาไปส่งที่โรงพยาบาล
ห่วงว่าเขากินยาอะไรไปหรือเปล่าอย่างแรกเลย
เลยไปสำรวจที่ห้องก็ไม่มีอะไรผิดปกติ
คาดว่าเขาเป็นโรคซึมเศร้าอยู่แล้ว
อย่างที่สองเนี่ยจริงแล้วก็คือแบบเครียด
นางเครียดมาหลายอย่างทั้งเรื่องงานทั้งเรื่อง
ไม่รู้ว่ามีปัญหาเรื่องแฟนหรือเปล่าเขาว่างั้นนะครับ
ความเห็นด้านลบจากสังคมออนไลน์นางก็อ่าน
และอีกอย่างหนึ่งนางถูกยกเลิกงานเยอะ

แล้วก็บอกว่าเฮ้ยอยู่ดีเนี่ยมีปัญหากับแฟนนุ่ม

แล้วก็เครียดพ่อป่วยหัวใจขั้นรุนแรงแม่ป่วยเป็นมะเร็งตับตับนะฮะ
คือเขาก็ไม่ยอมกินข้าวแล้วรู้สึกว่าถ้าสมมุติคนคนใกล้ชิดเขาบอกว่ามีปัญหากับ
มีแบบว่าคนไปขุดเรื่องผู้จัดการเก่าแล้วไปใส่ร้ายนางอะ
ว่าแบบผู้จัดการเก่าที่จริงผู้จัดการคนแรกของนางมั้ง
ที่เสียชีวิตจากหัวใจวายคนก็เอาเหลือกสายนายไปบวกลบคูณหารกันเข้ามา
ว่าเฮ้ยมันเกี่ยวข้องไหมแล้วเขาบอกว่าตัวนางเองเนี่ยเก็บตัวอยู่ในห้องไม่ออกจากห้องเนี่ย
ตั้งแต่ยี่สิบแปดมิถุนายน ไม่ยอมออกมาเจอผู้เจอคน ไม่กินข้าว
คือแบบมีภาวะเครียดนะฮะเขาก็เลยบอกว่าทุกอย่างนางก็โดนนางไปอ่านคอมเมนต์
นางไปอ่านอะไรจริงแล้วเนี่ย ไอซ์มาเครียดหนักคุณแม่บอกเขาเครียดเรื่องสายนายบ้าง
คอมเมนต์ที่เขาเข้ามาหาอ่านต่างพูดจาดูถูกหยาบคายซ้ำเติมเขาต่างนานา
เขาเอาคิดวนไปวนมา เรื่องสายนายเนี่ยส่งผลกระทบกับการงานเขาถูกแคนเซิลหมดเลย
ละครก็ถูกให้เลื่อนออนแอร์ บวกกับปัญหาภาวะซึมเศร้าซึ่งเขามีอยู่แล้วเขากินยาซึมเศร้ามาตลอดอยู่แล้ว
แต่มันไม่ขั้นไม่ไม่เขาบอกว่ามันน้องเป็นซึมเศร้าแต่ไม่ถึงขั้นทำร้ายตัวเองอะ
เพราะยาที่หมอให้มาเนี่ยเป็นยาคลายเครียดอยู่แล้วแล้วมันยาที่หมอเขาให้ไอซ์ทานเนี่ยคือมันเป็น ลดความวิตกกังวลอะ
ส่วนปัญหากับแฟนนุ่ม แม่บอกมันไม่ใช่ประเด็นหลักเลย ถามว่ามีปัญหากันไหมลึกๆเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาแม่ก็ไม่ทราบรายละเอียด
แต่ที่แม่ทราบคือเขาห่างกันไปตั้งแต่เดือนที่แล้ว คือกับแฟนห่างกันไปตั้งแต่เดือนที่แล้ว เหมือนเขามีเรื่องปรับเข้าหากันไม่ค่อยโอเค
แต่แม่ก็ไม่ทราบรายละเอียดแต่ที่ทำให้น้องกินไม่ได้นอนไม่หลับน่าจะมาจากคอมเมนต์ต่างๆเมื่อถามว่าเรื่องเครียดคุณพ่อคุณแม่ไม่สบายหรือเปล่า
เพราะพ่อก็เป็นโรคหัวใจแม่ก็เป็นมะเร็งตับนะฮะ คุณแม่ยอมรับว่าใช่ คุณพ่อเป็นโรคหัวใจเป็นหนักถึงขั้นที่หมอบอกว่ามีโอกาสจะเสียชีวิตได้ตลอดเวลา คุณพ่อสั่งเลยว่าถ้าคุณพ่อเป็นอะไรไป อย่ากู้นะ อย่าไปกู้นะเพราะไม่อยากเป็นภาระแล้วส่วนแม่ก็ไม่อยากบอกเพราะเห็นเขาเจอปัญหาเยอะอยู่แล้วแต่ในที่สุดก็ต้องบอกเพราะแม่ต้องแอดมิด เพราะแม่เป็น
ฉายแสงไม่รู้ว่าจะผ่านไปได้หรือเปล่าเป็นสิ่งที่ เขากลัวเลยทำให้เขาเครียด อืมวันนี้ พี่หนุ่ม สัมภาษณ์คุณแม่ ใช่ไหม เออพี่หนุ่มสัมภาษณ์คุณแม่ วันนี้ อืมคือจริงๆแล้ววันนี้เนี่ย ผมมันเป็นคนสัมภาษณ์เอง วัน นี้ก็ คือประเด็นก็คือว่าไอซ์เนี่ยไม่เคยรู้มาก่อนเลย ว่าคุณแม่เองเนี่ยเป็นมะเร็งตับ เพราะคุณแม่รู้รู้ประมาณสองเดือนแล้ว แต่แม่เนี่ยไม่ยอมบอก แล้วแม่เพิ่งจะมาบอกแล้วพี่ก็เชื่อว่าน่าจะไปประกอบ เพราะแม่เขาไม่บอก
แก้วช่วยพาไป เพราะเขาเขาแบบเขาเครียดเขาเป็นแบบเป็นคนที่แบบ
เขาเป็นคนนอยอยู่แล้ว คือนางเป็นคนนอยนางเป็นคนจิตจิตจิตตกอะเออนอยอะอย่างมดดำ
อืมเป็นคนจิตตก อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมารู้ทีเดียว
ตู้มเข้ามาแบบเนี้ย หลายๆเรื่องอะ ก็ก็เลยน็อกหลายเรื่อง
ผมไม่ไม่นอนไม่กินไม่อะไรเลย อืมไม่นอนไม่กิน อยู่แต่ในห้องเลยนะ
ไม่นอนไม่กินไม่นอนไม่กินอยู่อย่างเงี้ยอืม คือนางเคยหนักมาแล้วไง
เคยแบบผ่าตัดแบบ คือในระหว่างคือเรื่องนางแบบเป็นคนที่จริงจังเรื่องความรัก
เพราะว่าตอนที่เมื่อก่อนนางก็มีแฟนเยอะนั่นแหละผู้ชายก็ชอบ
ปรากฏว่าวันหนึ่งนางก็เจอรักแท้นางแบบว่าผู้ชายคนนี้โอเคแล้วล่ะ
กระดูกเห็นกระดูกข้างในเลยนะนางเปิดรูปให้มดำดูอะ แล้วปรากฏว่า
ระหว่างที่รักษาตัวอยู่เป็นแบบหลายเดือน
แฟนก็ขอเลิกเมย์ อืม แล้วก็หลังจากนั้นปุ๊บ
นางก็แบบเหมือนเป็นคนที่นอยแบบว่า

เฮ้ยอะไรจะเกิดกับเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็คนก็ไปบอกว่านางนางเนี่ย
อืมคอมเมนต์ต่างนานาที่เขียนด้วยล่ะ
บอกผู้จัดการเนี่ยตายแปลกคนก็ไปบอกผู้จัดการเนี่ย

มันมีงูมีอะไรนะก็เลยถึงถ่ายให้ดูในใน

คือหนักสุดฉันถามไอ้ไอ้แล้วทำไมกันถึงพี่ถ้าพี่เปิดประตูไปอะ
แล้วแบบว่างูมันอยู่ข้างบนบ้านแล้วมันพร้อมจะฉกหนูได้ตลอดเวลา
พี่จะรู้สึกยังไงแต่อันนี้ไม่ได้ออกอากาศนึกออกป่ะ
ตอนนั้นน่ะด้วยความที่หนูอะคิดสั้นเองจริงนั่นแหละว่าไปดูในเน็ตว่าฆ่าสัตว์ต้องใช้ไซยาไนด์ ฆ่าสัตว์พวกเนี้ยคือนางก็เลยสั่งซื้อ นางบอกนางไม่ได้รู้อะไรเลย
จนปรากฏว่าดวงอะมันมาถึงปุ๊บตรงกับข่าวนางรู้ว่าสายนายอันตรายเมื่อไหร่รู้ไหม
ตอนที่ข่าวออก นางก็วางขวดอย่างนั้นไว้
แล้วปั๊บเขาเช็คไปเช็คมาก็มีนางไอซ์เนี่ยไปซื้อ
บอกเนี่ยพี่หนูก็ตั้งไว้อย่างเงี้ยแล้วมันเป็นขวดเดียวกันเลยกับที่หนูซื้อ
นางว่าอย่างนั้นนะ ใครจะไปกล้าจับ ใครอยากตายนางก็บอกอย่างเงี้ยไม่มีใครอยากตายอยู่แล้ว อืม